ผู้ชมครับตำรวจเนี่ยเขาจะมีตำรวจอาสาไว้คอยช่วยงาน
ค่ะ นะก็เข้าใจว่างานคงเยอะนะมันก็มีหลากหลายภารกิจที่จะต้องไปปฏิบัตินะครับ
ทีนี้มันมีกรณีที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตำรวจอาสาอีกแล้ว
เป็นเด็กวัยสิบหกปีคนหนึ่งนะฮะ
ภาพในกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าตำรวจอาสาสองคน ไปทำร้ายเขานะครับ
ใช้กระบองทุบเข้าไปตีเข้าไปนะครับ

เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้น ที่บริเวณปั๊มน้ำมันริมถนนมิตรภาพอุดรธานีหนองคาย
ตะบนกุศะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ตีสองครึ่งวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมา
ภาพในกล้องวงจรปิดของปั๊มน้ำมันจับภาพเอาไว้ได้แล้วแม่เขาเอามาเป็นหลักฐานในการไปแจ้งความที่สพนาคา
บอกว่าลูกชายวัยสิบหกปีเนี่ยวันนั้นขี่จักรยานยนต์จากบ้าน
ไปส่งแฟนสาวที่บ้านดอนหวายตะบนกุศะอำเภอเมืองระหว่างทางแวะจอดที่ปั๊ม
จะไปเข้าห้องน้ำ เนี่ยฮะ ตอนนี้กำลังทำร้ายอยู่นะครับ ค่ะ
คือแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยแวะจอดปั๊มจะเข้าห้องน้ำมีตำรวจอาสาสองนายขี่จักรยานยนต์ไล่ตามมา
อืมลูกก็กลัวพาแฟนสาววิ่งไปหลบในห้องน้ำเพราะไม่รู้ว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
แต่ตำรวจอาสาสองนายเข้าไปเรียกให้ออกมาแล้วก็ถูกกระบองฟาดเข้าที่ต้นคอที่ด้านหลังด้วย
เข้าไปที่ปากอีกครั้งหนึ่งลูกบอกว่าไม่กล้าทำอะไรไม่กล้าสู้
เพราะว่าเห็นว่าตำรวจอาสาสองคนนี้พกปืนด้วยค่ะหลังจากถูกทำร้าย
อาสาบอกว่าเพราะว่าลูกของของเขาเนี่ยเด็กวัยสิบหกที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เป็นเด็กแว้น แต่ลูกชายบอกว่าปฏิเสธไปแล้วตำรวจอาสาสองคนนี้ก็ไม่เชื่อ
พาขึ้นจักรยานยนต์ไปดำเนินคดีที่ป้อมยาม บอกว่าให้ขึ้นจักรยานยนต์มา
จะไปดำเนินคดีที่ป้อมยามแต่ยังไงก็ไม่รู้ยังไปไม่ถึง
ตำรวจอาสาสองคนนี้เปลี่ยนใจ ปล่อยตัวทิ้งที่แยกบายพาสหนองคาย
แล้วเขาก็มาแจ้งความ โอ้โหแล้วปรากฏว่าตรวจสอบไปตรวจสอบมานี่นะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยยังเป็นตำรวจอาสาฝึกงานอยู่เลย อืม
ยังไม่ได้เป็นตำรวจอาสาเลย ใช่ยังทำเขารุนแรงขนาดเนี้ยดูสิ เนี่ย
เขาพาไปแจ้งความแล้วก็เปิดให้ดูเนี่ยโอ้โหลูกเขาถูกฟาดด้วยกระบองเข้าไป
ค่ะ นะครับอ่าเดี๋ยวฟังเสียงแม่แล้วก็ลูกที่ไปแจ้งความหน่อยนะครับ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ดึงผมมาหน้าห้องน้ำแล้วเขาก็จับมานั่งเตะเข้าที่หน้าพี่
ปาดอีกเทื่อนึง แล้วก็ผมก็บอกแล้วเขาก็ถามว่าได้มา
กับคันนั้นไหมผมเลยบอกว่าไม่
เขาเลยถามจะไปไหนผมเลยว่าจะพาแฟนไปบ้านเขา
เลยไม่เชื่อเขาเลยฟาดเขาที่ ตาเดินมา
แผลในตัวแล้วก็ตรงหน้า ก็เลยถามสอบถามว่าไปโดนอาสาตีมาเมื่อคืนนี้ก็เลยสอบถามว่าทำไมถึงตีไปทำผิดอะไรหรือเปล่า ก็สอบถามเขาก็บอกว่าเขาไม่ทำอะไรผิด ช่วงนี้ก็
แล้วเรื่องนี้ก็ขึ้นไปถึงทางจังหวัดอุดรธานีด้วย
บอกว่าตอนนี้รู้ตัวตำรวจอาสาที่ก่อเหตุตำรวจอาสาที่อยู่ในกล้องวงจรปิดแล้ว
แล้วก็ไปควบคุมตัวได้แล้วนะครับพร้อมกับของกลางเป็นปืนบีบีกันหนึ่งกระบอกนะฮะ
อีกคนนึงชื่อว่านายอาสานะชื่อเลยนะชื่อนายอาสา
นามสกุลภูหัดสวนอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นตำรวจอาสาของเขตงานเทพารักษ์
ซึ่งจากการสอบสวนนายศักดิ์นารินที่อายุสามสิบสี่ปีสารภาพว่ายังอยู่ในช่วงฝึกงานเป็นตำรวจอาสา
แล้วก็ทำร้ายผู้บาดเจ็บจริงก่อนเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์ออกตรวจกับนายอาสา
ไปเจอเด็กแว้นขี่จักรยานยนต์จับกลุ่มกันอยู่แล้วขี่ผ่านหน้าไปแถวแถวถนนรอบเมือง
สังเกตเห็นกลุ่มเด็กแว้นพกปืนด้วยก็เลยตามไปจนไปถึงปั๊มน้ำมัน
อ้างว่าพลั้งมือ ใช้คำว่าพลั้งมือ บอกว่าพลั้งมือนะฮะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาตำรวจอาสาทั้งสองคนนะฮะก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
แล้วก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนกันต่อไป
แต่ว่าทางตำรวจบอกว่าไม่ให้เป็นตำรวจอาสาอีกแล้วอืม
ส่วนคนที่ฝึกงานก็ไม่รับ เดี๋ยวจะเป็นเยี่ยงอย่าง ค่ะ
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นน่ะ อ่า